สวัสดีครับติดตามเรื่องรอบขอบสนามกับผมไกรสอนเกตสมนะครับ
ข่าวแรกในช่วงสายวันนี้นะครับย้อนไปดูผลงานอันสุดยอดของทีมชาติไทย
เมื่อวานนี้ทัพช้างศึกเอาชนะเกาหลีเหนือไป สาม ประตูต่อศูนย์
ผ่านเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศฟุตบอลชิงถ้วยพระราชทานคิงส์ครับ
ไปเจอกับเบลลุสวันอาทิตย์นี้ครับ
ทีมชาติไทยชุดสีดำนะครับซึ่งเป็นทีมอันดับหนึ่งร้อยสามสิบเอ็ดของโลก
เจอกับเกาหลีเหนือทีมอันดับ หนึ่งร้อยสิบสาม ของโลก
ครั้งก่อนหน้านี้เราแพ้ไปถึง สิบเอ็ด เกม
ช่วงแรกเกาหลีเหนืออาศัยพละกำลังที่เหนือกว่าเล็กน้อยนะครับ
เปิดเกมบุกกดดันแต่ไทยก็ยังต้านทานเอาไว้ได้
ก่อนหมดครึ่งแรก ห้า นาทีครับไทยมาได้ประตูขึ้นนำ หนึ่ง
จากมงคลทศกรัยที่ทำประตูฉลองวันเกิดให้กับน้องมาวิน
ลูกชายที่เพิ่งมีอายุครบหนึ่งขวบเมื่อวานซืนนี้นะครับ
จังหวะฉวยโอกาสเล่นฟรีคิกเร็วของไทยนะครับ
และดึงบอลลูกนี้ของมงคลทำได้ยอดเยี่ยมนะครับ
เข้าสู่ครึ่งหลังนาที หกสิบสี่ เกาหลีเหนือบุกขึ้นมาอีกครั้งนะครับ
จูจองชอนได้ยิงในเขตโทษแต่บอลเหินข้ามคานไปนิดเดียว
นาที หกสิบเก้า จูจองชอนคราวนี้ได้ลองยิงไกลนะครับ
แต่กวินยังปัดออกไปได้ครับ
จากนั้นนาที เจ็ดสิบแปด ไทยขึ้นเกมทางซ้ายครับ
พีรพัฒน์โนชยาจ่ายย้อนกลับมาให้กับทิติพันธ์พ่วงจันทร์
แต่เล่นทางลูกนี้นะครับให้ทีมชาติไทยนำห่างเป็นสองต่อศูนย์
ช่วงทดเวลาบาดเจ็บครับธิติพันธ์พ่วงจานหลุดเข้าไป
แล้วถูกลีมยองกุ๊กผู้รักษาประตูเกาหลีเหนือรวบล้มในเขตโทษ
จังหวะแอสซิสต์ของธีรเทพวิโนไทยนะครับและลูกนี้เป็นธีรเทพวิโนไทยครับ
รับหน้าที่สังหารไม่พลาดถือเป็นประตูแรกในการ comeback ทีมชาติไทย
รอบกว่า สาม ปีของลีซอร์ปิดท้ายให้ไทยเอาชนะเกาหลีเหนือ สามศูนย์

และลุ้นเพิ่มสถิติคว้าแชมป์เป็นสมัยที่ สิบห้า

และเรียกจุดโทษได้ในช่วงท้ายเกมครับ

หลังสังหารจุดโทษให้ทีมชาติไทย

ตั้งแต่กลับมาติดทีมชาติไทยอีกครั้ง

ส่วนคู่แรกที่ลงสนามก่อนคู่ของทีมไทย
บูกิน่าฟาโซชุดเขียวอันดับ สี่สิบสี่ ของโลก
เจอกับเบลาลุสอันดับเจ็ดสิบเอ็ดของโลก

ต้องตัดสินหาผู้ชนะด้วยการดวนจุดโทษ
ปรากฏว่าในช่วงของการดวนจุดโทษนะครับ

ยิงเข้าไปได้ทั้งสามคน

เบลารุสชนะโดนจุดโทษ สามศูนย์ เข้าชิงชนะเลิศพบไทยในวันอาทิตย์ที่ สิบหก กรกฎาคมนี้
ส่วนบูกิน่าฟาโซเข้าไปชิงอันดับที่ สาม
ย้ำกันอีกครั้งสำหรับโปรแกรมถ่ายทอดสดในวันอาทิตย์นี้นะครับ
ส่วนในวันนี้นะครับมีการแถลงข่าวคู่ชิงอันดับ
รวมทั้งคู่ชิงชนะเลิศที่จะเตะกันในวันพรุ่งนี้นะครับ สิบหก กรกฎาคม
เวลาการถ่ายทอดนะครับ สิบหก นาฬิการอบชิงอันดับ

และ สิบเก้า นาฬิการอบชิงชนะเลิศไทยพบกับเบลารุส
ใครที่ไม่สะดวกไปที่สนามก็เชียร์ทีมชาติไทยได้ทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง
ถ่ายท่อสดให้ชมทั้งสองคู่เช่นเดิมครับ
ไปดูความเคลื่อนไหวของทีมชาติไทยรุ่นอายุไม่เกิน ยี่สิบสาม ปีกันบ้างนะครับ
ชุดสู้ศึกซีเกมและเตรียมชิงแชมป์เอเชียรอบคัดเลือก

โค้ชโย่งวรวุฒิศรีมะคะหัวหน้าผู้ฝึกสอน
ได้ทำการเรียกสลิงคานพรมสุภะเข้ามาเพิ่มในแนวรับ
หลังจากวรวุฒินามเวทยังไม่ฟิตสมบูรณ์
โดยได้มีการซ้อมเน้นไปที่การแก้เกมปัญหาแนวรับ
เพรสซิ่งเกมลุกหน้าแนวรับคู่ต่อสู้

ในเวลา สิบหกนาฬิกาสามสิบนาที
นาเมนต์ต่อไปที่ไทยรัฐทีวีจะถ่ายทอดสด

และไทยรัฐทีวีจะถ่ายทุกนัดที่ไทยลงแข่ง
เวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีเป็นต้นไป

และ ยี่สิบสาม กรกฎาคมพบกับอินโดนีเซีย

จะผ่านเข้าสู่รอบสุดท้ายที่จีนครับ